ช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่

คงจะฝนตกลงมาแล้วถนนลื่นด้วยแหละ

พลิกตีรังกายับเลยแล้วมีคนติดอยู่ในรถด้วย
วินาทีนี้เป็นวินาทีชีวิตเหมือนกันที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือค่ะ ครับ
โอ้โห เมื่อกี้สภาพคือล้อชี้ฟ้าหลังคายับเยิน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมานะคะ
แล้วก็นำตัวผู้หญิงที่ติดอยู่ในซากรถกระบะตู้ทึบคันนี้เนี่ย
เอาตัวออกมาต้องปั๊มหัวใจค่ะเมื่อกี้
เพื่อที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนางสาวปัธมพรจันมีนะคะ
ติดอยู่ในซากรถแล้วโอ้โหตามเนื้อตามตัว
ได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างค่ะ
ส่วนช่วงหน้าอกขึ้นไปถูกซากรถทับเอาไว้
ไม่รู้สึกตัวไม่มีสัญญาณชีพด้วย
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามปั๊มหัวใจ
อยู่ประมาณยี่สิบนาทีถึงจะสามารถที่จะนำตัว
คือพยายามช่วยเหลืออยู่ยี่สิบนาทีเอาตัวออกมาจากซากรถได้
แล้วก็มาปั๊มหัวใจอยู่ใช้เครื่องกระตุกหัวใจ

เพราะว่าจุดตรงนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตราดค่ะ

เป็นเป็นจังหวัดจันทบุรีจะออกไปจังหวัดตราดเนี่ยแหละ
ทีนี้จากการตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุนะคะ
รถกระบะคันที่เกิดอุบัติเหตุเป็นกระบะดัดแปลงตู้ทึบ
บรรทุกสินค้าเบ็ตเตอร์เล็ตมาเต็มคันรถเลย

กิ่งไม้น่ะมันหักลงมาแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
แล้วก็ชนเข้ากับต้นไม้อีกต้นหนึ่ง
รถก็เลยอยู่ในสภาพที่ล้อชี้ฟ้า
ด้านหน้ารถหลังคารถนี่มันยุบกระจกแตกทั้งสามด้านเลยนะคะ
ส่วนทางด้านคนขับรถเนี่ยบอกบอกว่านายคม บอกว่าตอนนั้นน่ะขับรถ

จะเอาไปส่งปลายทางอยู่ที่ตราด
พอมาถึงตรงนี้ฝนตกถนนลื่น
ผมเนี่ยขับรถตกหลุมมาเรื่อยนะ
แล้วเสียหลักฉลบชนต้นไม้
ถึงมีคนเจ็บไงเป็นผู้หญิงอีกคนที่นั่งมาด้วยคุณปัตมพรเนี่ย

ส่วนตรงนี้มีสารด้วยใช่ไหมคุณ ใช่ใช่
ก็นี่แหละคือถ้าเกิดว่าโยงเรื่องความเชื่อ
ชาวบ้านเขาก็จะบอกว่าอันนี้มีสารอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วเคยมีรถเคยประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
ตำรวจนะเขาก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
ว่ามันคือถนนลื่นอย่างเดียวหรือมันมีปัจจัยอื่นด้วยนะคะ